ก่อนภาวะกันทั้งอำเภอเพราะเธอคนเดียวค่ะ สาวประเภทสองคุณผู้ชม ครับ
มีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่จะข้ามถนนนะเธอไปด้านหลังเนี่ยดูคลิปพร้อมกันเลยก็ได้
อะนี่ค่ะนี่นะคะค่อยไล่ดูไปเธอกำลังจะข้ามถนนนี่
คุณผู้หญิงนะคะใส่หมวกกันน็อกแบบนี้แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งเท่านั้นแหละค่ะ
เป็นสาวประเภทสองเดินไปด้านหลังมาแล้วใส่ชุดดำ
แล้วก็ผมยาวแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมอย่ากระพริบตานะคะ
อย่ากระพริบตาค่ะ นี่ ค่ะ ยกสูงใช้เท้าถีบไปที่ต้นคอของคุณผู้หญิงคนนั้นน่ะ โอ้ โห
ยืนงงเลยอะยืนงงในดงถีบเลยนะคะคนแถวนั้นก็ไม่กล้าไปยุ่งอะ
มันเกิดอะไรขึ้นคะนี่ค่ะเป็นสิ่งที่ชาวอุดรบอกว่า
โอ้โหอยากให้หน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องมาดูหน่อยไหมนะคะ
ได้ยังเนี่ย นี่คุณผู้ชมนักข่าวไปเจอด้วย
แต่ไม่มีไม่มีใครกล้าเข้าไปคุยด้วยกลัวโดนถีบพี่เบิร์ตนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณบ่ายสองเมื่อวานนี้

เผื่อใครต้องไปทำธุระแถวนั้นได้ระแวดระวังตัวถูกนะคะ
บริเวณถนนโพคานุสรเยื้องกับห้างเซ็นทรัลพลาซ่า
ของจังหวัดอุดรธานีนะคะ
คุณยิ่งยศเป็นเจ้าของร้านขายนาฬิกาซ่อมนาฬิกาที่อยู่ตรงนั้นพอดี
ใกล้กับจุดเกิดเหตุเลยเล่าบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นสาวประเภท๒
เป็นคนสติไม่ดีชอบพูดแล้วก็เดินคนเดียว
เอะอะโวยวายชอบทำร้ายร่างกายเลือกเฉพาะผู้หญิงนะ
ทำร้ายร่างกายผู้หญิงแล้วชอบลักเล็กขโมยน้อย
แต่ไม่รู้ว่าเธอพักอาศัยที่ไหนอย่างไร
อยากวิงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มาเอาตัวเธอไปรักษาหน่อยไหมหรือว่าทำยังไงก็ได้
ก็กลัวไงว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นอีก
เพราะตามรายงานข่าวนี้ไม่ใช่รายแรกนะ
กลายเป็นฉายาเนี่ยจอมถีบไปแล้วอะ
เป็นสาวสองแต่ดูเหมือนจะไม่ชอบผู้หญิง
ใช่ค่ะ นะฮะ

ก็เป็นภัยสังคมนะคะไม่รู้ว่าวันดีคืนดี
จะพกมีดพกอะไรขึ้นมานี่
คือคนที่เขาอยู่เป็นพลเมืองดีเขาซวยนะคะ

นั่นไงคะถึงขั้นว่าเสียชีวิตอีกนะคะ
ชีวิตเนี่ยมันกลับเอาคืนมาไม่ได้ทีนี้ประเด็นอยู่ตรงนี้คุณผู้ชม
ตอนที่นักข่าวคุยกับแหล่งข่าวของเราอยู่นะฮะ
ปรากฏว่าเจอเธอพอดีเลย
นี่นี่คราวนี้รวบผมจ้า
คนนี้แหละชาวบ้านบอกใช่เลยคนเดียวกันเห็นไหม

ทีนี้เราก็ถามนักข่าวเอาไปถามสิว่าทำทำไม

เดี๋ยวกลัวโดนเตะยอดคอยอดหน้าขึ้นมาซวยเลยนะคะ
เอาล่ะฝากด้วยนะคะเจ้าหน้าที่จังหวัดอุดรธานี
ถ้าเห็นตัวชัดแบบนี้ดูแลหน่อยนะครับ